นี่นะคะอีกคนนึงเขื่อน

แล้วหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยพักหลังสไตล์หลังมา
หนุ่มวัยรุ่นเขาชอบมีการแชร์ภาพแบบดูแบบเซ็กตรงเซ็กซี่

ไม่เชื่อเดี๋ยวดูรูปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
หลายคนเห็นแล้วก็อู้ว้าวอยู่เหมือนกัน คือเขารีวิวใช่ไหมรีวิวปีที่ผ่านมา นี่คือช่วงส่งท้ายปีเก่านี้เล่าให้ฟังก่อน
นี่เขื่อนภัทรดนัยนะคะ อดีต สมาชิกบอย แบนด์อุ้ยเคโอติก อะไรอะ อันนี้คือ คือช่องเราทำเบอร์ให้เขาใช่ไหม โอ้โหรูปนี้เลยเหรอ ออกฟอร์ดเด้อ
ใช่จ้ะถ้าไม่เบอร์ก็คือจะแบบว่าโอ้โห
ไม่เบลอก็ไปดูได้ในไอจีเขานะเขื่อนเขาก็มา
โพสต์รูปแนวสิบแปดบวกบ้างอะไรบ้างเซ็กซี่

แสดงจุดยืนของตัวเองบอกว่าเป็นตัวเองนั้นดีที่สุด
แล้วก็ยังพูดถึงประเด็นฮอตในเรื่องของการบูลลี่การถูกล้อการกลั่นแกล้ง
ที่เจ้าตัวเองบอกเลยว่าเจอมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะ
ขนาดแบบเป็นแบบบอยแบนหน้าตาน่ารักหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้
เขาบอกตอนเด็กเขาก็เคยถูกล้อไปต่างนานานะสมัยก่อนที่ยังไม่ได้เปิดตัว
ตุ๊ดมั่งแอปแมนมั่งสายเหลืองมั่งโอ้โหแต่ละคำพูดมันไม่ดีสักคำเลยค่ะคุณผู้ชม
โดยสังคมเหล่านั้นไม่เคยสนใจตัวเขาเลยว่าจริงแล้วมันมีอะไรอีกมากมายที่เขาอยากจะทำ
แต่พอถึงวันนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะว่ายังไงเขื่อนบอกเลยว่าเขาคือลูกที่กระตันยู
เป็นนักเรียนที่มุ่งมั่นเป็นเพื่อนที่รักดีเป็นคู่รักที่แบ่งปัน
แล้วก็อยากจะโตขึ้นไปอีกในปี สองพันยี่สิบ เพราะฉะนั้นคำบูลลี่คำดูถูกต่างๆทำอะไรเขาไม่ได้แล้วค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นการคิดบวกนะคะแล้วก็ยุคนี้หมดการบูลลี่แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
เรามองที่การกระทำแล้วก็การเป็นคนดีอื้อหือคำตอบดีมาก
ปีหน้ามงต้องลงแล้วนะคะประกวดสักมิตรนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
มิตรสหายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ